วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวบางนานะฮะ

คนงานที่เป็นเจ้าหน้าที่ของคอนโดเนี่ย
เขาลงไปในท่อระบายน้ำเพื่อไปลอก

ทำให้เจ็บหนักบาดเจ็บสาหัส

ไปดูเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวขึ้นมานะฮะ ตกไปทั้งหมดสี่คนนะครับ หย่อนเลยหย่อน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

เจ้าหน้าที่จากดับเพลิงจากกู้ภัยบางนาจากร่วมกระตันยูด้วย
นี่คนแรกที่นำขึ้นมาได้นะฮะ

แล้วก็จะเป็นลักษณะน้ำหูน้ำตาไหลกันทุกคนเลยนะคะ

ทุกคนนี้ทุกทั้งสี่คนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ
นี่คนที่สองนะครับกำลังดึงขึ้นมา

ออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวอีกคนหนึ่งขึ้นลากออกไปอีกลากออกไปอีกลากออกไปอีก

น้ำสูงสักประมาณหนึ่งเมตร

โอ้โหนี่ฮะ หัวหัว

เส้นผ่าศูนย์กลางปากท่อเนี่ยประมาณสามสิบนิ้ว
ในท่อนี้น้ำขังสูงประมาณหนึ่งเมตรใช่ไหม

แต่ว่าน้ำที่ขังอยู่เนี่ยสูงประมาณหนึ่งเมตร
ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปต้องใช้ถังออกซิเจนลงไปด้วยนะครับ
ต้องปั๊มหัวใจก่อนก่อนเลยนะคะ
โอ้โห ใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะ
ถึงนำขึ้นมาได้ทั้งสี่คนนะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
คนที่บาดเจ็บทั้งสี่คนที่อยู่ในท่อต้องช่วยขึ้นมาเนี่ย
คนหนึ่งเป็นรอปภของคอนโดนะฮะ ที่เขาลงไปช่วย แล้วก็ หมดสติเหมือนกัน
อีกสามคน เป็นเจ้าหน้าที่ของคอนโดเหมือนกับลงไปเซ็ตระบบไฟฟ้าด้านล่างด้วยหรือเปล่า
นี่นะฮะ แล้วมันมีความผิดพลาดเรื่องการสับสวิตช์ไฟภายในท่อ
ไฟก็เลยรั่ว แล้วก็หมดสติ ก็มีเพื่อนกับรอปภของคอนโดเนี่ยพยายามลงไปช่วย
ก็ถูกไฟดูดอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะฮะ ท่อนี้สูงมีน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับแต่คนบาดเจ็บทั้งสี่คน
ครับ มีหัวหน้าช่างของคอนโดนะหรืออาจจะเป็นผู้ที่รับเหมามา
ลอกท่อเนี่ยนะฮะชื่อนายดิเรกอินทลังศรีตอนนี้ถูกนำตัวส่งไป
อยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย นายทศพลทัศวรรษ นี่เป็น
เจ้าหน้าที่ของคอนโดที่ลงไปช่วยนะฮะอยู่โรงพยาบาล จุฬาลงกร
แล้วก็มีนายวราวุฒิอู่นาศ นี่เป็นช่างเหมือนกันนะครับลงไป
ทำระบบไฟฟ้า ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสำโรงอีกคนนึงนะครับ
ชื่อสาลิมานเป็นรอปภของคอนโดที่เห็นเหตุการณ์แล้วลงไป
ช่วยเหมือนกันตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไทยนครินนะฮะ
คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราส่งคุณวิรายุทธ์
รานีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับเจ้าหน้าที่นิติ
บุคคลของคอนโดที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะครับเขาให้
ข้อมูลว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายอะค่ะนายดิเรกที่เป็นหัวหน้าช่างกับ
นายวราวุฒิซึ่งเป็นช่างลงไปทำระบบไฟภายในท่อนะคะ จาก อืม
นั้นสักบ่ายสามโมงครึ่งได้ยินเสียงช่างหนึ่งคนร้องขอความ
ช่วยเหลือตอนแรกนึกว่าจมน้ำแต่พอมาดูเห็นว่าไปจมอยู่
ในท่อเลยค่ะนายทศพลเป็นเจ้าหน้าที่ของคอนโดรีบลงไป
ช่วยลงไปโดยที่ไม่รู้ว่าไฟรั่วอยู่ครับทำให้ถูกไฟดูดหมด
สตินะคะ ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่นิติบุคคลของคอนโดที่ให้
ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอะค่ะบอกว่ารีบวิ่งไปปลด
เกอร์ไฟ แต่ตรงที่เกิดเหตุนายสาริมานซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่
รอปภของคอนโดก็พยายามลงไปช่วยอีกคนก็เลยถูกไฟดูด
ไปอีกคนรวมแล้วก็เลยเป็นสี่คนนะคะครับเลยรีบโทรแจ้งกู้ชีพ
กู้ภัยให้มาช่วยเหลือค่ะเหมือนกับว่าตอนที่ลงไปเซ็ต
ระบบไฟฟ้าด้านล่างอะค่ะเกิดความผิดพลาดเรื่องของการสับ
สวิตช์ไฟภายในท่อน้ำทำให้เกิดไฟรั่วก็เลยหมดสติพอ
ลงไปช่วยก็ถูกไฟดูดกันต่อเนื่อง ก็เลยกลายเป็น
คนที่อยู่ในท่อนะคะต้องให้กำลังใจตอนนี้ยังอยู่
โรงพยาบาลกันทั้งสี่ท่านเลยนะคะ เพราะตอนแรกที่คนแรกที่ลง
แล้วหมดสติเนี่ยค่ะคนที่ลงไปช่วยก็คงไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ย
ไฟรั่วแล้ว เขาไม่ทราบเขาอาจจะคิดว่าแค่ไม่มีอากาศหมดสติ
ก็เลยลงไปช่วยแต่มีไฟรั่วอยู่ด้านในค่ะ อืม อ่า สาเหตุอย่างละเอียดเนี่ย
เดี๋ยวคงให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกันอีกทีนะฮะ ใช่ค่ะ